วันนี้ข่าวลือสะพัดตลอดทั้งวัน
ว่าจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติม
ย้อนไปดูก่อนไอ้ความเคลื่อนไหวมันมีสัญญาณอะไร
คือเมื่อวานนี้ไงที่กระติกไปแซนไปจ๊อปไป
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่นี่
แล้วใช้เวลา สองสาม ชั่วโมงแต่ละคน
ในการที่จะให้ปากคำ

พนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรีนะครับ
ไปที่ ไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรีฮะเพื่อขอหมายจับนะครับ
หมายจับนี้จะจับใครยังไม่รู้
แต่ข้อหาน่าจะเป็นให้การเท็จกับพยายามทำลายหลักฐานนะครับ
ก่อนหน้านี้ใครพูดล่ะว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ
ใครนะฮะทำลายหลักฐานเอาขวดเหล้าขวดวายไปทิ้ง
นั่นแหละครับอาจจะเป็นคนเหล่านั้น
กระแสข่าวดังกล่าวสอดคล้องกับความเคลื่อนไหวที่กอง
บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เพราะว่าตลอดทั้งวันนะฮะพนักงานสอบสวนนายตำรวจระดับสูง
ไปประชุมติดตามความคืบหน้าคดีนะครับ
แล้วก็ทยอยเดินทางออกไปในช่วงบ่าย
ท่ามกลางกระแสข่าวอย่างที่ผมนำเรียนไป ค่ะ
ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับ
เป็นทนายของคุณแม่คุณแตงโม
บอกว่ามีโอกาสจะออกหมายจับเพิ่มคนบนเรือ

ก็คือนะฮะทำลายหลักฐานกับให้การเท็จนะครับ
ถ้าไม่มีโอกาสจริงเนี่ยนะฮะ
เมื่อวานตำรวจคงจะไม่เรียกใครไปสอบปากคำหรอกนะครับ
ทนายเดชาส่งสัญญาณแบบนี้ฮะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูติดตามความชัดเจนเรื่องนี้
นะคะเพราะวันนี้พูดถึงกันทั้งวันเลยทีเดียวค่ะ